ส่วนช่วงท้ายนะครับมาติดตามนะครับกับข้อมูลนะครับความเคลื่อนไหวข่าวสารนะครับของการแข่งขันศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับติดตามได้ทุกวันเสาร์นะครับ
วันนี้มวยเด็ดมวยดังที่เรานำเสนอกันนะครับโปรแกรมในสุดสัปดาห์นี้เป็นอย่างไรติดตามได้นะครับจากคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ
ไม่รู้ว่าไฟล์นี้ขีดเส้นใต้ว่าจะชนะนอกยกไหน
เดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศการฟิตซ้อม
รวมไปถึงบทสัมภาษณ์การแก้ทางมวยกันครับ
ไฟล์นี้เจอกับคมปะตัก
เขาเป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมคมมาก

คือเราคือเขาตั้งกำแพงหน้าถ้าเขาจะแทงมามันก็ยาว
เขาเดินมาเขาคว้าคอเราแน่เขาก็มวยเข่า
เรารอจังหวะให้เขาเดินเข้ามาเราตั้งรับตั้งรับดี
เราไปให้ค้ำค้ำค้ำเตะค้ำเตะค้ำต่อย

ถ้านั่นหนีไม่ออกก็วางหน้าแล้วก็ดัน
ขวางหน้าว่าอย่าไปรวบกับเขาอย่าไปปั้มกับเขา
แต่ว่าเรานี่มีหมัดมีแข้งหนักอยู่แล้ว

ถ้าผมก็สั่งมาเลือกหน่อยหนักแล้วต้องเลือก

ถ้าเลือกเป็นก็ไม่ครบยกครับ
จังหวะเขาเดินมานี่มีอะไรไปใส่เขาตรงไหนที่ไม่ครบยก
คือ มีก็เสริมครับ

มีหมัดกับศอกกับขาครับสามอย่าง

จังหวะจังหวะทำได้คือ
จังหวะศอกก็ศอกจังหวะหมัดก็หมัด

เราตั้งเราไม่หนีเราจะตั้งยืนแน่น
เดี๋ยวเขาเดินมาเองครับเขาก็มวยเข่า
เห็นเมื่อกี้ตอนแก้เกมจังหวะให้เหมือนกับเขาเดินเข้ามา
เห็นให้ต่อยตรงตรงนี้อ่านี่เป็นยังไงอาจารย์
คือว่าถ้ากล้าขึ้นไปกล้าต่อยครับ
ก็ผมก็ว่า ลงครับผมว่าติดมีติดจุกครับ

คือต่อยต่อยที่ข้างมันเก่งไม่ค่อยได้ครับ

ข้างข้างสี่ข้างมันเก่งไม่ได้ครับ
แต่ก็ย้ำไปแล้วบอกให้กล้าต่อยหน่อยครับ
วงนอกวงนอกนี่มีเจ็บแน่นอน

โอ้โหซ้อมอยู่ที่ใต้จังหวัดภูเก็ตเลยนะครับ

ตอนนี้ก็ยืนอยู่ที่ค่ายมวยซินบีมวยไทยครับ

แล้วก็คมปะตักเองก็กำลังทำการฟิตซ้อมอยู่ด้านหลังนะครับ
ไฟต์นี้เจอกับสุริยันเล็ก
โอ้โห หมัดหนักมากแล้วก็มีเตะเจาะล่าง

ตั้งแต่เริ่มแรกเตะเตะเตะเตะ ซ้ายเตะซ้ายแล้วก็ บังบังดีๆครับ ครับ
ผ่านสองยกไปแล้วก็คิดว่าน่าจะชนะปลายๆครับ

ก็ถ้าเขาต่อยมาก็มีบัง

แล้วยกสามยกสี่เป็นระยะทำการของเราทีเนี้ย

สามยกสี่ก็เดินแกเดินจับตี
ครับเพราะว่าในในได้เปรียบรูปร่างก็
ก็ติดตามดูนะครับคมปฏักเอง
ยกหนึ่งยกสองถ้าทนหมัด
คนเตะเจาะล่างได้ยกสามยกสี่อยู่ในระยะทำการของมวยเข่าครับ